ผู้หญิงคนนี้นะครับเขาโพสต์ตามหานะครับ
คนขับรถกระบะที่ไปชนแฟนเธอจนขาหักแล้วก็ขับรถหนีไปครับ
นี่ฮะ คุณผู้ชมครับผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ชื่อว่าป้อน เจ พี แอล นะครับ
ได้นำคลิปขณะที่พลเมืองดีขี่รถมอเตอร์ไซค์
ไล่ตามรถกระบะคันสีขาวเชฟโลเลตนะฮะที่ชนแล้วหนีจนทำให้แฟนของเธอเนี่ยขาหัก
ซึ่งคนขับรถกระบะไม่ยอมจอดครับแต่เร่งเครื่องหนีสุดชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับตรงข้ามหมู่บ้านทิพวัน
ถนนเทพารักษ์ตัวเมืองสมุทรปราการนะฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับนางสาวเพชรรัตน์ศรีแก้วท่านเป็นภรรยาของผู้บาดเจ็บ
เล่าบอกว่าตอนนี้สามีคือนายสุรสิทธิ์ซินรำยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการนะครับ
แล้วก็เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยสามีขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน
ระหว่างทางถูกรถกระบะคันนี้เฉียวชนเข้าทำให้รถล้มนะฮะ
แล้วก็รถกระบะหนีไปตอนนั้นเนี่ยพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ขี่รถจักรยายนตามรถกระบะไปตามรถกระบะไปนะครับ
แต่คนขับไม่ยอมจอดก็เลยใช้มือถือถ่ายป้ายทะเบียนเอาไว้ได้ครับ

พอดีเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยนะฮะภาพภาพไม่ตรงกับเหตุการณ์
นำคลิปขณะที่พลเมืองดีในขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ไล่ตามรถกระบะคันสีขาวนะครับเป็นเชฟโลเล็ตที่ชนแล้วหนี
ทำให้แฟนของเธอในขาหักคนขับรถกระบะไม่ยอมจอดครับ
เร่งเครื่องเร่งเครื่องหนีสุดชีวิตเลยนะครับ
เหตุเกิดเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ
ตรงข้ามหมู่บ้านทิพวันถนนเทพารักษ์ตัวเมืองสมุทรปราการ
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับนางสาวเพชรรัตน์ศรีแก้ว
เป็นภรรยาของผู้บาดเจ็บเล่าบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยสามีคือนายสุรสิทธิ์ซินรำนะครับ
ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
แล้วก็เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์นะกำลังจะกลับบ้าน
แล้วรถกระบะคันนี้เนี่ยฮะมาเฉียวมาชนนะครับ
ทำให้รถของสามีเธอเสียหลักล้มลง
แล้วรถกระบะก็หนีไปนี่ขาหักเลยขาขวา
เห็นเหตุการณ์ก็ขี่ไล่ตามไปขี่ไล่ตามไป

ถ่ายทะเบียนรถเอาไว้ได้ครับ
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม แล้วขับรถกลับบ้านเส้นทางนั้นปกติเลยค่ะ แล้วมีรถกระบะคันนี้ตามหลังมาเขาก็ชนเข้าที่หลังเลย ล้มชนทางด้านด้านซ้ายค่ะแต่ไปล้มทางด้านขวาขาหักค่ะตอนนี้เขาก็หนีไปเลยค่ะ เขายังไม่เขาและที่นี้เมื่อเช้านะคะเขาโทรมา ว่าเขาออกมาแสดงความรับผิดชอบแล้วนะเขาบอกเขาไม่เห็น

ชนแท่งบารีเออร์ เขาไม่เห็นใช่เขาก้มหยิบโทรศัพท์เขาไม่เห็นว่าชนแฟนหนู
ติดใจค่ะว่าทำไมเขาจะไม่เห็นได้ไงถ้าเขาชนแท่งบารีเออร์เขาก็ต้อง ชะลอแล้วมองหน่อย
แฟนหนูเจ็บคนข้างหลังเห็นแต่เขาคนชนแล้วไฟชนก่อน

ขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวติดต่อไปหาคนขับรถกระบะนะครับ
ซึ่งเป็นชายอายุสามสิบปีอ้างว่าถนนมันค่อนข้างมืดแหละนะฮะ
ที่เป็นแนวกั้นไอ้ก่อสร้างรถไฟฟ้าแต่แดงแดงแดงเนี่ยนะฮะ
จึงขับรถไปตามปกติไม่ได้หนีเขาบอกแบบนั้น
ก็รีบติดต่อหาผู้บาดเจ็บเพื่อจะแสดงตัวรับผิดชอบต่อไปครับ